พกันบ้างถนนข้าวสารค่ะคุณผู้ชม
เกิดเหตุการณ์ชายชุดดำทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
ค่อนข้างเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลเลยไปชมคลิปกันก่อนเลย

เสียงร้องขอออกมานะคะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกลางถนนข้าวสารแล้วค่ะ
เป็นกลุ่มชายชุดดำ สามสี่ คนกำลังรุมทำร้ายนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ โอ้ย
หงายค่ะใช้มือปิดป้องตัวเองอยู่บนพื้นถนน
เพื่อนอีกคนนึงก็พยายามเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกกลุ่มชายชุดดำกับพวก
กรูเข้ารุมทำร้ายจนต้องถอยไปนะคะ
ชายชุดดำกลุ่มนี้ประเคนทั้งแม่ไม้มวยไทย
หวดด้วยกระบองตีด้วยเก้าอี้พลาสติก

ก็ทำแบบอย่างไม่ฟังเสียง
ห้ามปรามจากชาวบ้านที่ร้องขอให้หยุดทำร้ายกันนะคะ
กระทั่งเหตุการณ์เนี่ยยุติลงโดยที่ต่างฝ่ายต่างแยกย้าย
ซึ่งชายชุดดำคนหนึ่งก็ได้พูดตะโกนว่าที่ทำ
เพราะถูกนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ตะโกนท้าทาย

ก็เลยทำให้เกิดการตะลุมบอลครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ
คลิปนี้เผยแพร่โดยสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โพสต์เล่าเรื่องไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
บอกว่าการท่องเที่ยวไทยไปไกลแล้ว
ทำแบบนี้โหดเกินไปรุมตีเขาขนาดนี้เลย
หรือเขาหยุดก็น่าจะพอแล้ว

ผู้ใหญ่ควรแก้ปัญหาเห็นแล้วเศร้านะค
ผู้คนที่ได้ชมคลิปนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ส่วนใหญ่ก็ไม่พอใจแหละค่ะกับพฤติกรรมของกลุ่มชายชุดดำ
รุมทำร้ายนักท่องเที่ยวจนได้รับบาดเจ็บ
พร้อมกับชี้เป้าด้วยว่ากลุ่มชายชุดดำเหล่านั้น
เป็นกาดของร้านเหล้าบนถนนข้าวสาร

ฝ่ายใดเป็นคนหาเรื่องก่อนกันแน่
แต่ยังไงก็ตามก็ไม่ควรไปรุมทำร้ายกันแบบนี้นะคะ

เพราะจะทำให้เสียบรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ

ไปยังพันธุ์ตำรวจเอกนิธิธรจินตกานนท์นะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
ก็บอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ทางตำรวจท่องเที่ยวยังไม่ได้รับแจ้งเรื่อง

ซึ่งก็เป็นเพียงแค่ด้านเดียวที่ได้เห็นนะคะ ซึ่งก็ท่านก็ได้บอกว่า
ปกติแล้วบริเวณรอบๆถนนข้าวสารเนี่ยจะมีจุดรับแจ้งเหตุที่มีเจ้าหน้าที่สายตรวจเดินตรวจเป็นประจำต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งว่าฝรั่งในคลิปได้มาแจ้งความหรือเปล่านะคะ แต่เราไม่ตัดสินแต่ว่า นักท่องเที่ยวเขาก็ตัดสินกันเอง แล้วล่ะนะฮะ อืมแต่ตกใจ อะ
ว่าโอ้โหเห็นเหตุแบบนี้ก็เป็นการทำร้ายนักท่องเที่ยว

ไปนั่งดื่มนั่งกินกันเยอะเหมือนกันนะคะ